ตำรวจนำตัวชายอายุ ยี่สิบ ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากเขาใช้มีดพระ ฟันพ่อแท้ไม่ยั้ง
จนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนี่แหละครับ
ตำรวจสพท่าปลานะครับคุมตัวนายจักริดอายุยี่สิบปี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านในตะบนจริม
อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับหลังจากใช้มีดพระเนี่ย
ฟันนายจำลองอายุห้าสิบสองปีพ่อแท้เสียชีวิตที่บ้าน
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายเมื่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบร่างของนายจำลองอยู่ในห้องชั้นล่างของบ้านครับ
สภาพศพที่ผมบอกว่าฟันไม่ยั้งก็เพราะว่าถูกฟันที่หลัง
หัวคอมือเวอะหวะกว่าสิบหกแผลนอนจมกองเลือดอยู่ครับ
นายจักริดลูกชายอ้างแบบนี้บอกว่าขณะที่เขาเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่
ไม่รู้ว่าพ่อมาจากไหนเดินเข้ามาตบหัวหลายครั้ง
จึงเดินหนีไปหน้าบ้านแต่พ่อก็ยังตามไปต่อว่าและตบหัวอีก
เขาทนไม่ไหวครับวิ่งไปเอามีดพระมาฟันพ่อจนเสียชีวิต
แล้วก็ลากศพไปหมกไว้ในห้องเก็บของใต้ถุนบ้าน
หลังก่อเหตุนะครับก็หลบซ่อนตัวอยู่หลังบ้าน
คุณผู้ชมคงสงสัยเหมือนผมว่าทำไมอยู่ดี
พ่อเนี่ยต้องมาตบหัวลูกแบบนี้ นะฮะ นั่นสิฮะ
ด้านนายวิรัยบุญประเสริฐผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าบอกว่า
ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือแล้วเสียงก็หายไป
จึงออกมาดูหลังบ้านนะครับที่เกิดเหตุกับชาวบ้าน
คราบเลือดครับที่ประตูห้องเก็บของชั้นล่าง
พังประตูเข้าไปจนพบศพในจำลองระหว่างนั้น
ระหว่างนั้นเห็นจักริดเดินอยู่หลังบ้านก็เลยถามว่าฆ่าพ่อหรือเปล่า
จักริดบอกว่าไม่ได้ฆ่าแต่ชาวบ้านเห็นพิรุษจับตัวไว้ก่อนส่งตำรวจ
ขณะที่นายหานนันทเสนอายุห้าสิบห้าปีเป็นเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเคยมาบ่นเรื่องลูกชายครับให้ฟังว่าไม่ทำงานขอแต่เงิน
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยส่งตัวลูกชายเนี่ยไปบำบัดยาเสพติดมาแล้ว
หนึ่งแล้วนะฮะ ก่อนเกิดเหตุสลดนะครับ
นายจำลองผู้ตายเนี่ยไปเขียนข้อความบนฝาผนังบ้าน
ถ้าเดาดูคือคงเครียดอะเนี่ยฮะเขียนเองลายมือแบบนี้ผมอ่านให้ฟัง
ค่ะพ่ออยากให้เลิกยาเด็ดขาดยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต
เป็นพิษต่อสังคมมีอะไรก็ไม่เหลือขายกินหมด
คุณผู้ชมว่าคนที่จะเขียนข้อความแบบนี้เขารู้สึกอย่างไร
ส่วนศพผู้ตายนะครับญาติไปรับร่างจากโรงพยาบาลนะครับ
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีแล้วส่วนผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหา